ช่างตัดผมกับลูกค้า

แช่น้ำอยู่แล้วก็ตัวของช่างเอง
ก็เย็นสบายเหมือนกันแล้วก็ตัดผมแบบนี้นะครับ
นี่แหละฮะช่างคนนี้ชื่อช่างนรงฤทธิ์พันธ์บุภานะฮะ
ช่างตัดผมท่านนี้บอกว่าต้องการที่จะตัดผมแบบให้โลกจำเขาได้นะครับ

ก็เลยเอาเลยอุปกรณ์ตัดผมใส่กล่องมาพร้อม
ให้ลูกค้านั่งจองคิวไว้โดยการไปจองคิวอยู่ในน้ำครับ
นี่ในคลองชมประธานพื้นที่บ้านดอนยางตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
คุณนรงฤทธิ์ก็บรรจงใช้แบตเตอเลียน
ที่เป็นแบตเตอรี่ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะคุณนะ
ก็ค่อยตัดให้กับลูกค้า
ลูกค้าก็นั่งแช่ไปเย็นสบายเลยนะฮะ
เขาบอกว่าอากาศร้อนแบบนี้
รอคิวต่อนะเดี๋ยวพี่ตัดให้นะครับ
ลูกค้ามาตัดให้ทุกคนเลย

ตรงนี้แหละฮะเอาตรงนี้ทั้งหมดเลย

เอาเศษผมออกได้เลยแล้วพี่ก็ไปเล่นน้ำต่อได้เลย

เด็กมาเดี๋ยวพี่ตัดให้ฟรี

ให้กับคนแก่ให้กับเพื่อน

จะตัดเสียตังค์หกสิบบาท

พี่เขาก็ตัดไปด้วยพี่บอกมันเย็นสบายดีแบบนี้

ทำงานเป็นผู้ช่วยช่างภาพของสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง

แล้วก็มีอาชีพช่างตัดผมเนี่ย
เป็นอาชีพเสริมเปิดร้านอยู่ห่างคลองชมประธานไม่ไกลนะครับ

รุงรังแล้วก็เลยอ้าวมาตัดกันตรงนี้เลยดีกว่านะ
ถ้าจะโกนหนวดโกนเขาก็เอาน้ำเนี่ย

นั่นมีปลามาตอดด้วยแต่ว่าระวังโควิดด้วยนะคะ